เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมมันเยอะจริงนะต้องระมัดระวังกันให้ดีด้วยค่ะ
โอ๊ยก็เล่นท่ายากนี่นะ
ถ้ายากก็ล้มแบบไม่เป็นท่าเลย ไม่เป็นท่าค่ะ
เอาเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะคือภาพนี้ถูกบันทึกเอาไว้จากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
ขณะที่ขับรถไปตามถนนเพชรบุรีตัดใหม่
ตอนนั้นเนี่ยก็จอดให้รถคันอื่นเลี้ยวข้ามทางอะไรไปก็เรื่อยเปื่อยนะ
จังหวะที่กำลังจะออกตัวจู่ก็มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่แหละ
ขี่แซงมาจากทางด้านซ้ายนะดูให้ดี

โอ้โห แซงมาเลย

เฮ้ย
มอไซค์ไม่ไม่รักกันซะแล้ว

ก็อยากโชว์เองสิพี่ก็เสียหลักเสียท่า

ยังเคราะห์ดีนะที่การโชว์ครั้งนี้
ไม่ได้ทำให้ใครต่อใครเขาบาดเจ็บ
มีเพียงแค่คนขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่เจ็บเอง
เจ็บเองก็ต้องรักษาตัวเอง

ก็ว่ากันไปแต่ย้ำแบบนี้ว่าต้องมีสติ
อย่าประมาทจะได้ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ

อย่าหาทำอย่าเล่นท่ายากอย่าคึกขนองอะไรแบบนี้คุณผู้ชม